คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้สังคมของเรามันอยู่ยากมากขึ้นนะ
แค่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเผลอไปมองหน้าอีกโต๊ะหนึ่ง

ถูกอีกฝ่ายหนึ่งเอาปืนยิงจนบาดเจ็บสาหัสถึงสองคนด้วยกัน
เหตุผลคาดว่าอีกฝั่งนึงเขาอยากลองของ

โดนฝั่งหนึ่งมองหน้าไม่ได้ของมันขึ้นปืนมันสั่นดิ๊กเลย
แล้วยิงเขาบาดเจ็บอะคุณผู้ชม
ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยคุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิด

วัยรุ่นสี่คนกำลังเดินไป
แป๊บเดียวฮะถูกคนร้ายปรีเข้ามาลั่นไกลเลย
เห็นที่มุมกล้องมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดทั้งหมดทั้งมวล

แล้วก็มีเพื่อนคนเจ็บวิ่งตามคนร้ายออกไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวริมทาง
สี่แยกไฟแดงถนนสายประโคนชัย
บ้านกรวดอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บถึงสองราย
คนแรกคือนายเมืองยศปะนามหรือว่านายแพร่อายุยี่สิบสี่ปีครับ

นะกระสุนทะลุไปถูกหน้าอกบาดเจ็บ
เขาเอามือมาป้องบังกระสุนแล้วมันทะลุที่มือไป

หรือว่าน้องนุ่นอายุสิบแปดปีอันนี้ถูกยิงเข้าที่โหนกแก้มขวาไปโดนฟัน

กู้ภัยนำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลล่าสุดอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
เหตุที่ฟันตกอยู่ในจุดเกิดเหตุมีฟันตกอยู่ด้วย
แล้วก็มีปลอกกระสุนอีกหนึ่งปลอกตกอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้ไปถามไปถามลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าคุณสุภาวดีเขาบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยนะ กลุ่มผู้ บาดเจ็บเนี่ยไปนั่งกินอยู่ในร้านสี่คนชายสามหญิงหนึ่ง
สักพักกลุ่มผู้ก่อเหตุไปนั่งกินเหมือนกันโต๊ะถัดกันหนึ่งโต๊ะชายสองหญิงสอง
เหตุการณ์นี้ก็เป็นไปอย่างปกติไม่มีอะไรผิดสังเกตเลย
แล้วสองกลุ่มนี้ไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำนั่งห่างกันมีโต๊ะกั้นอยู่โต๊ะหนึ่ง
จนกระทั่งฝ่ายผู้บาดเจ็บทานเสร็จก็เก็บเงินแล้วก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์
ซึ่งจอดอยู่ข้างร้านหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุเดินตามไปแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นมาสองนัด
ละมุนสักครู่หนึ่งแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
ด้านแม่ของนุ่นที่โดนยิงนะฮะชื่อว่านางทองใสบอกว่า ลูกสาวยืนยันไม่รู้จักคนยิงมาก่อนเลย
มือยิงอะยิงลูกสาวก่อนแล้วหันไปยิงแฟนลูกสาวแต่แฟนหนุ่มยกมือขึ้นมาบังกระสุนก็เลยทะลุฝ่ามือและโดนหน้าอก
นะฮะนางทองใสบอกว่าทำไมตอนนี้สังคมมันอยู่ยากจังเลยเพียงแค่มองหน้ากันทำไมต้องทำกันมากขนาดนี้มันเถื่อนเกินไปหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายลงโทษให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
ล่าสุดตำรวจสพประโคนชัยขอสารออกหมายจับแล้วผู้ก่อเหตุ
ชื่อว่านายทวีชัยสองศรีหรือว่านายเรียวอายุยี่สิบห้าปีในข้อหาพยายามฆ่า
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ล่าสุดอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มแล้วคาดว่ายังกบดานอยู่ในพื้นที่
ถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรคุณตำรวจ

ตำรวจบอกว่า คือสองฝ่ายเนี่ยไม่มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
แต่เดี๋ยวสืบสวนก่อนว่าอาจจะมีหรือเปล่าไม่ทราบ
แต่คาดว่าเป็นเรื่องแค่มองหน้ากันเท่านั้น
เพราะสืบทราบมาว่าในเรียวผู้ก่อเหตุเพิ่งซื้อปืนมาใหม่
อาจจะมีความคึกขนองอยากลองของฉันมีปืนใหม่
ฝั่งหนึ่งมองหน้าแล้วอย่างที่ผมบอกว่ามือมันสั่น
ปืนมันสั่นอยากยิงก็เลยยิงเข้าไป
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการจับกลุ่มอยู่นะครับ